คุณผู้ชมเชื่อว่าหลายคนน่าจะได้เห็นแล้วแหละเขาแชร์กันเยอะเลยอะ
เรื่องของแสง มีแสงเหนือเกิดขึ้นในประเทศเรา
แสงเหนือเหรอ ไม่ต้องไปไกลถึงแบบขั้วโลกแล้ว แสงเหนือเหรอ
ใช่คุณไม่ต้องไปคั่วโลกเหนืออะไรแล้วนะคุณ
คุณพะเนินทุ่งนี่มันที่แก่งกระจานเพชรบุรีไม่ใช่เหรอมีแสงเหนือด้วยเหรอ?
แสงเหนือพะเนินทุ่งภาพปรากฏออกมาแบบนี้คนแชร์กันเต็มเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วบอกว่าเฮ้ยใช่หรือเปล่าจริงหรือเปล่า
แล้วก็มีเรื่องราวนี้มีคนที่เขาไปถ่ายภาพเนี่ยออกมาได้อีกเป็นจำนวนมาก
ก็เข้าไปโพสต์ภาพกันมีการแชร์กัน
ถามจริงนะคุณคิงคือเราดูแบบนี้ภาพมันสวยมากนะ

แต่มันก็ต้องมาตามหาคำตอบกันว่า
ที่ประเทศไทยของเรามันมีปรากฏการณ์แสงเหนือได้จริงๆหรอ
มันต้องเจอที่คั่วโลกใช่ไหมคุณ
ขั้วโลกเหนืออย่างนู้นเขาต้องพยายามไปตามล่าหาแสงเหนือกัน
นี่ประเทศไทยมีจริงเหรอที่เขาพะเนินทุ่งค่ะ
อยู่ในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเพชรบุรีนะคะ
เพราะว่าเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา
มีคนถ่ายภาพปรากฏแสงสีเขียวบนท้องฟ้า
ลักษณะคล้ายกับแสงเหนือ
แล้วแอดมินเพจของเขาพะเนินทุ่งเนี่ยเขาก็เลยเอามาโพสต์ค่ะ

เพราะล่าสุดเกิดเมื่อคืนนี้อีกแล้วตอนประมาณสามทุ่มด้วย
เท่ากับว่า สอง วันติดเลยค่ะ
แล้วก็จะเห็นลักษณะแบบนี้ปรากฏการณ์คล้ายกับแสงออโรราจริงๆค่ะ
ขนาดแอดมินเพจยังงงเลยว่านี่เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก
แต่เดี๋ยวเราจะพยายามตามหาคำตอบมาให้
สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะคะ ออกมาไขข้อสงสัยว่า
แสงสีเขียวที่เราเห็นกันนั้นในภาพไม่ใช่แสงเหนือ หรือแสงออโรราแต่อย่างใดอืม
เพราะถ้าเป็นแสงเหนือการถ่ายภาพออกมามันจะต้องมองเห็นแสงดาวไปด้วย
เพราะแสงออโรราเกิดขึ้นในชั้นบรรยากาศของโลกไม่ได้ทึบแสง
แต่ภาพที่ปรากฏออกมาที่เขาพะเนินทุ่งนั้นมองไม่เห็นแม้แต่แสงดาว
เชื่อว่าเป็นแสงที่เกิดขึ้นบนพื้นโลกไม่ใช่ชั้นบรรยากาศค่ะ
อาจารย์ออสต้องมาอีกแล วอืม้ครับ
มีคำอธิบายเรื่องนี้อาจารย์ออสขามันคือแสงอะไรคะ
เมื่อแสงสีเขียวเนี่ยมันไปสะท้อนกับผืนน้ำไปสะท้อนกับท้องฟ้าบนเมฆ
ก็จะทำให้คนที่อยู่ ทุ่งเขาพระเนินเนี่ยมองออกไปก็จะเห็นเหมือนแสงเขียว
ซึ่งทาง ฝั่งพม่าเนี่ยนะถ้ามองจากเขาพนมทุ่งไปเนี่ยจะเห็น เยอะมากนะ
เห็นเยอะมากนะฮะแล้วก็ตอนกลางคืนเขาก็จะเตรียมกันออกมา
ก็จะใช้ไฟสีเขียวเขาเรียกว่าไฟไดหมึกนะครับ

อ๋อเขาจะใช้แสงสีเขียวเออใช่ เวลาออกทะเล่ อะอะไร ใช
ชาวประมงเขายืนยันไหมว่ามันใช่เป็นเรือใดหมึกจริงหรือเปล่า

ความคิดเห็นของพี่คนนึงค่ะที่เป็นประมงพื้นบ้านนะคะ
ชื่อว่าคุณมนูนะคะเป็นไตเรือด้วยที่อำเภอบ้านฉางระยอง
พี่มนูยืนยันเออมันก็คงสอดคล้องกับที่อาจารย์ออสบอกแหละ

ซึ่งเขาก็จะเปิดเอาไว้แบบนี้พร้อมกันเลยกลางทะเล
มันก็เลยทำให้แสงจ้าสว่างไปหมด
เพราะเขาก็จะตกหมึกกันเป็นประจำอยู่แล้ว

ออกมาไขข้อสงสัยนี้แล้วนะคะ
บอกว่าจริงเคยมีคนถ่ายปรากฏการณ์นี้มาได้แล้วสองครั้งนะ
ย้อนกลับไป สอง พฤศจิกายนปี หกสี่ กับ หนึ่ง มกราคมนะคะปี หกห้า
เขาบอกหนึ่งปีเนี่ยจะเจอหนึ่งวัน ปีนี้เห็นสองวัน

แต่ทางอุทยานยังไม่ได้ฟันธงว่าต้นกำเนิดของแสงมาจากไหน
แต่คุณมีบางคนเขาเข้าไปคอมเมนต์นะว่า
ถ้ามันเป็นไฟใดหมึกแสงใดหมึกอะไรนี่จริง
แล้วทำไมกรมอุทยานบอกว่ามีคนเคยเห็นแค่ปีละครั้งอะ

ทำไมถึงไม่ได้เห็นบ่อยๆเพราะอะไรอันนี้ก็เป็นคำถามเหมือนกัน ครับ
แต่เราก็นำเสมอทุกแง่มุมนะคะ อืม